ถ้าคุณเป็นตำรวจจริงแล้วคุณบุกเข้ามา

ว่าบ้านของคนร้ายตัวจริงอยู่ที่ไหน
คือมันถูกหรือเปล่าไอ้บ้านหลังที่เข้ามา

ทั้งที่บ้านของเราไม่มีใครเคยทำผิดเลย

เข้าบ้านผิดให้คุณผู้ชมไปดู

นี่แหละฮะกลุ่มชายชะกันเหล่านี้นะฮะ

ก็ลักษณะคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบ

ขับรถกระบะมาเลยบึ้นแล้วมาจอดหน้าบ้านแบบนี้

เรียงกันมาทยอยกันมาสามคันครับท่าน

ตำรวจบุกจับผิดบ้าน
เช็คสถานที่ให้แน่ใจก่อนนะครับท่าน

วังสะพุงจังหวัดเลยอย่าหาทำ
เข้าผิดบ้านคำขอโทษก็ไม่มีสักคำ
หมายค้นไม่มีมันคืออะไร
แบบนี้ก็ได้เหรอเครื่องหมายคำถามนะครับ

แต่บ้านเราสิคะทิ้งไว้แต่ความงงงวยนะฮะ

เอาคลิปวงจรปิดไปแจ้งความเลยนะ
ไปแจ้งความไว้ที่สพวังสะพุง
ก็หวังว่าเพื่อนตำรวจด้วยกันจะไม่ช่วยกันเองนะ
ตำรวจผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะครับ
ทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้จนทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
เวลาสักเกือบเที่ยงแล้วคุณ

เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดเลย

เข้าตรวจค้นบ้านเล็กที่ ยี่สิบห้า หมู่ สิบสอง ตำบลวังสะพุงอำเภอวังสะพุงครับ
ขณะที่เจ้าของบ้านก็คือนางสาวบุษราศรีละครเลิศ

แต่ลูกชายวัยสิบแปดปีอยู่ภายในบ้านนั่นแหละครับ
ตำรวจเดินดุยเข้ามาตรวจค้นภายในบ้านกว่าสิบนาที

แล้วก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายในบ้านหลังนี้
จะพบได้ไงแล้วก็ผิดบ้านนะฮะ
สุดท้ายชุดสืบสวนก็มาอ้างบอกว่าเข้าผิดบ้านครับ
แล้วก็กลับออกไป เมื่อเช้าวันนี้นะฮะ
เวลาแปดโมงครึ่งเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเลยนะฮะชุดจับกลุ่มที่บุกเข้าบ้านผิดแล้วก็ปรากฏในโลกโซเชียลนะคุณมาแล้วจ้า

พร้อมกระเช้าแล้วก็หน้าเศร้าหน่อย

เนื่องจากแหล่งข่าวแจ้งมาว่าบ้านที่อยู่ติดกันมีของผิดกฎหมาย

ก็ได้ติติงไปนะบอกพี่ตำรวจ
อย่าทำแบบนี้อีกเลยดีนะพี่เนี่ย
ไม่เอาอาวุธปืนมาบุกมายิงเข้ามา
ถ้าบุกแบบยิงเข้ามาเนี่ยโอ้โห
อันตรายเป็นเรื่องเป็นราวนะครับตรวจสอบ
ให้ดีซะก่อนเป้าหมายแหล่งข่าวอะไรเนี่ยนะฮะ

แล้วเราก็เป็นครูที่สอนเด็กมาตลอดว่าความ
ถูกต้องความมีมารยาทความอะไรต่างๆเราสอนมาตลอดนะ
แล้วใจเขาใจเราเนี่ยย่าจะสอนแบบนั้นมาตลอด
เลยว่าเออก็ไม่เป็นไรถ้าคุณตำรวจมาขอโทษยายก็ไม่ว่าอะไร
ผมคือไม่มีเจตนาที่จะมาก้าวล่วงของบ้านอาจารย์
คือเราเข้ามามาแล้วคือมันมันมันผิดพลาดตรงที่ว่าสาย อ่า
ฮะก็ยอมรับกันมันผิดพลาดด้วยนะฮะ
และอีกอย่างหนึ่งคือทางบ้านเขาก็เสียชื่อเสียงให้คุณ

เก้าบ้าน ว่าบ้านนี้ตำรวจมาบุคคลสงสัยทำผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้

เจ้าของบ้านก็ไปที่สพวังสะพุงฮะ
ไปถอนแจ้งความแล้วไม่เอาเรื่องเอาราว
ได้พูดคุยกันแล้วได้รับกระเช้าอะไรกันแล้วนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกวสันเกษรัตน์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยเนี่ย
รู้เรื่องนี้นะก็เลยนัดหมายกับทางเจ้าของบ้าน
คือคุณพี่บุษราไว้ที่สพเลย
เพื่อจะนำตำรวจชุดสืบสวนลูกน้อง
แล้วก็มาพร้อมกระเช้าอีกรอบหนึ่ง
ขอโทษนางสาวบุษราอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ